ที่จังหวัดลำปางค่ะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำป่าไหลหลากเนี่ยนะคะ
มีผู้ชายสองคนค่ะออกไปหาตัวจิ้งกุ่ง
เขาบอกจิ้งกุ่งลักษณะมันคล้ายจิ้งหรีดนะคะ
ไปหาอยู่ในสวนค่ะขาไปเนี่ยน้ำไม่มาแต่ขากลับน้ำมาค่ะ
กลับบ้านไม่ได้ค่ะติดอยู่บนต้นไม้ห้าชั่วโมง

เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือแบบนี้เนี่ยนะคะ

กู้ภัยเองก็พยายามช่วยเหลือ
ชาวบ้านเองก็มาดูเหตุการณ์พยายามช่วยเหลือ
จุดนี้คือหมู่ที่ สิบหก ตำบลร่องเคาะอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางค่ะ
มันเป็นสวนท้ายหมู่บ้านใกล้กับแม่น้ำวัง
ห่างจากถนนสามร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ
คนที่ไปติดอยู่บนต้นไม้สองคนค่ะ
ชื่อว่าในเดชคนโตอายุหกสิบสองปี
และนายไกรทองมโนรมอายุสี่สิบสามปี
ทั้งคู่ถูกกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกราก
โอบล้อมต้นไม้ไว้เขาก็อยู่ข้างบนไง
ถึงแม้ระดับน้ำเขาบอกว่ามันจะไม่ลึกมาก

ใครล่ะจะเสี่ยงเดินออกไปนะคะเดี๋ยวถูกน้ำพัดหายไปเนี่ยนะคะ

ก็เข้าไปถึงพยายามช่วยเหลือใช้วิธีโยงเชือก

ก่อนที่จะให้ชาวบ้านทั้งสองคนสวมเสื้อชูชีพก่อนเลย
แล้วก็ดึงเชือกดึงเชือกออกมาจากจุดนั้นดึงออกมาเรื่อย
โดยกู้ภัยนำหน้าและประกบด้านหลัง
แต่ทั้งคู่ติดอยู่บนต้นไม้ห้าชั่วโมง

น้ำไม่แรงก็ว่าแรงแล้วล่ะตอนนั้น
ไม่มีความชำนาญในการเดินทวนกระแสน้ำแบบนี้แล้ว
กู้ภัยก็เลยต้องค่อยประกบเดินตามกันออกมา

สอบถามคนที่ติดอยู่ข้างบนที่ชื่อว่าในเดชที่อายุมาก
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุไปกับเพื่อนบ้านค่ะ

และคิดว่าไหนก็มาสวนแล้ว

เพราะเมื่อน้ำท่วมจิ้งกุ่งจะหนีขึ้นไปบนต้นไม้
และพื้นดินในสวนกระทั่งบ่ายสามโมงจะกลับบ้านค่ะ

ขาไปมันไม่มีน้ำมันมีน้ำแต่มันน้อย
แต่พอขากลับค่ะมาครึ่งทาง
น้ำป่ามาจากไหนไม่รู้มาเร็วมากนะคะและไหลเชี่ยวกรากตามภาพเลย ครับ
ตัวเขาเองก็ไม่สามารถว่ายน้ำออกมาได้ก็เลยปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นั่นแหละ
ส่วนคนที่ไปด้วยเพื่อนบ้านชื่อว่ากะไรทองนะคะ
เห็นเขาติดอยู่บนต้นไม้จึงมาอยู่เป็นเพื่อน
เพราะกลัวจะถูกน้ำซัดไปอยู่แบบนั้นจนกระทั่งสี่โมงกว่า

ชาวบ้านที่ไปหาจิ้งกุ่งด้วยกันมาเห็น
เอ้าอยู่บนต้นไม้และน้ำก็เข้าไปไม่ถึงได้แต่ตะโกนเรียกกันนะนะ

สรุปนี่แหละห้าชั่วโมงช่วยเหลือออกมาได้สำเร็จ
เห็นไหมคะเขาบอกว่าตอนแรกเขารู้นะว่าน้ำท่วม

แต่ขากลับน้ำมันขึ้นไงคะ

แต่ต้องขอบคุณเพื่อนนะเพื่อนแท้อุตส่าห์อยู่เป็นเพื่อน